รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
แต่แปลกจังเลยทำไมจำเพลงได้เก่งมาก
มีวิธีการจำยังไงบ้างคะข้าวตู
ฟังเพลงหลายเที่ยว
คือน้องเนี่ยเป็นพรสวรรค์ส่วนตัว

นี่ถ้าไม่มีป้าปานนี่จะร้องเพลงเป็นไหมเนี่ย

เหมือนเขามาไม่พร้อมไม่มีเหมือนคนอื่นนะคะ
หนูก็พยายามจะชดเชยให้แต่ยังไงมันก็ไม่เท่า

ว่ารัก ที่เธอเขียนใส่ใจฉัน ผ่านคืนวันก็ยังฟังตรึงเสมอ

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังเปิดเครื่องรับของท่านมาครับ
ที่ไทยรัฐทีวีแห่งนี้นะครับ
ช่องสามสิบสองแน่นอนครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาดีแบบนี้นะครับ
นาฬิกายี่สิบนาที
เป็นเวลาของความสุขความสนุกสนาน

ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

เพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงพิเศษที่เราจัดทำมา
เพื่อนักสู้ชีวิตที่เป็นเด็กกันนะครับ
ในตอนนี้เราชื่อว่านักสู้

แต่ว่าสู้กันแบบเต็มกำลังเลยค่ะ

ผู้ใหญ่หนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านครับ

เพื่อจะยืนหยัดอยู่เคียงข้างคุณยายนะคะ
ครับเราก็ไปพบกับภาพชีวิตของน้องเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ

สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงปากกายฝน
นามสกุลใจสะอาดชื่อเล่นว่าข้าวตูค่ะ

ผมชื่อข้าวสุกครับ
หนูรักน้องของหนูทั้งสองคนค่ะ
รักทุกคนมากมากเลยค่ะ
ครอบครัวของหนูมีอยู่ทั้งหมดสี่คนค่ะ
มีหนูยายมีน้องข้าวเม่าแล้วก็น้องข้าวสุกค่ะ
ยายเป็นคนเลี้ยงพวกหนูแล้วก็น้องๆมาค่ะ
ยายมีพระคุณต่อหนูมากเลยค่ะ
พ่อกับแม่เขาอยู่กันไม่ได้
ก็แยกทางกันแล้วก็หอบลูกมาให้ยายเลี้ยง
ยายก็เลี้ยงมาตั้งแต่สองเดือน ยันสิบเอ็ดขวบกว่าแล้ว
ทุกวันนี้ยายขายน้ำพวกผลไม้
เอาไปต้มขายแล้วก็ขายชาเย็น
ขายบางวันก็ได้บ้างช่วงนี้ฝนแรงยังพอได้
ช่วงหน้าฝนบางวันก็ไม่พอซื้อข้าวก็มีลำบาก
เด็กกินเก่งยิ่งเข้าตูก็กินเก่งเยอะ

ข้าวสุกเขาจะพวกกินพวกขนมกับนม
นมถุงนึงนี่สองวันหมด
ยายก็กินข้าวแค่วันละมื้อ
เพื่อเก็บตังค์ไว้ให้หลานได้ซื้อขนมกิน
ก็เขาได้กินอิ่มนอนหลับก็ยายก็มีความสุขแล้ว
สงสารยายที่ยายต้องมาเลี้ยงพวกหนูกับน้องๆ
แล้วก็ยายก็ทำงานไม่หยุดเลยค่ะ
ยายมีวันพักผ่อนวันอาทิตย์วันเดียวค่ะ

วันอาทิตย์ยายก็ไปทำสวนหลังบ้าน
ไปปลูกผักบ้างไปรดน้ำต้นไม้บ้าง
ยายเป็นโรคเบาหวานความดันแล้วก็โรคหัวใจ
ยายก็เจ็บขาอยู่ค่ะ แล้วกระดูกยายค่ะ ข้างหลังเคลื่อนไป

หนูจะเรียนไม่ทันเพื่อนๆในห้องค่ะ
และก็ตาข้างซ้ายของหนูเป็นตาบอดไก่ค่ะ

ตาข้างขวาเป็นเส้นประสาทกดทับ

ที่หมอให้เช็คอยู่แต่เป็นโรคภูมิแพ้

ผิวหนังมันจะเป็นเหมือนกากเกลื้อนนะคะ

เซลล์แสงสว่างเขาจะเห็นแต่กลางวัน
กลางคืนเขาจะมองไม่เห็น

ชนขนาดเนี้ยประตูที่บ้านอะไรเนี่ย

หมอบอกว่าโรคภูมิแพ้ในร่างกายเขา

เป็นเด็กสมาธิสั้น
พอเรียนแล้วก็จะตามเพื่อนไม่ทันนะคะ

แล้วทีนี้ถ้าจะต้องผ่าอีก

คุณยายเลี้ยงหลานสามคนเนาะ

จับไม่ค่อยทันเลยวันสน

บางทีก็ปลูกผักในสวนได้วันสิบบาทยี่สิบบาท

เป็นแค่คนที่เคยสำคัญ
เป็นความฝันที่เกือบจะเป็นจริง
สำหรับฉันเธอคือทุกสิ่ง
แต่ความจริงคือต้องทำ

มาพบกับน้องเข้าตูได้เลยนะครับ
น้องข้าวตูแม้สองตาจะเลือนลาง

แต่หากหัวใจไม่หยุดเต้น
จะขอสู้เต็มกำลัง

ครั้งที่สองแล้วนะคะที่พบกันบนเวที
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะคะ

อยู่กันทั้งหมดสี่คนนะคะ
ตรงหน้าตรงนี้มีคุณยายหมวยนะคะ

ก็มาเชียร์กันสองครั้งแล้วนะครับ
ร้องไปแล้วสองเพลงได้ไปแล้วสองหมื่นบาท
น้องบอกว่าจะเอาเงินไปเป็นค่ารักษาคุณยายด้วยนะครับ
ว่าคุณยายก็ป่วยเป็นหลายโรคเป็นเบาหวานเป็นความดัน
แต่ที่หนักที่สุดนะฮะก็คือนักสู้ชีวิตของเรานี่แหละครับ
น้องข้าวตูเนี่ยหลายโรครุมร้าวเหลือเกิน

สงขราหนูมากรุงเทพยังไงกัน

ค่ะ อ๋อค่ะ

นั่งรถไฟเป็นไงครับ โอเคนมอร่อยดี

ไปเนี่ยสิบแปด

มาถึงกรุงเทพแล้วมาถึงรายการเราแล้ว
อย่าให้โอกาสดีพลาดไป

แต่แปลกจังเลยทำไมจำเพลงได้เก่งมากมีวิธีการจำยังไงบ้างคะข้าวตู
ฟังเพลงหลายหลายเที่ยว ใครสอนหนูว่าให้ฟังเยอะ
และหนูจะจำได้ใครเป็นคนบอกวิธีนี้ ป้าค่ะ
คุณป้าคุณป้าชื่ออะไรคะ คุณป้าชื่อปาค่ะ
คุณป้าปลา ป้าปลาจากมืดมืดนะ คุณป้าปลา
ขยับมานั่งตรงนี้หน่อยนะ นะทำไมถึงต้อง ที่สว่างแล้ว
เขาเขาร้องขอเหรอคะเข้าตูเขาถึงต้องสอนเขาร้องเพลง
อ่าคือน้องเนี่ยเป็นพรสวรรค์ส่วนตัว
เขาจะจำดีจากการฟังเพราะว่าน้องสมาธิสั้น
เหมือนการอ่านเขาจะสะกดไม่ตรงมาตรา
เขาจะได้จากการฟังค่ะฟังหลายเที่ยวแต่เหมือนบางเพลงแบบ
เนื้อหาเยอะเขาจะจำสลับอะไรเราก็ช่วยบอก
ก็แค่ช่วยบอกเป็นธรรมนองธรรมดาเป็นภาษาพูดค่ะ
เพราะป้าไม่สามารถร้องเพลงได้ ข้าวตู ค่ะ
ภูมิใจอะไรในตัวเองบ้าง ภูมิใจที่ว่าร้องเพลงได้เก่ง
อันนี้เห็นด้วย แล้ววันนี้มาสู้เพื่อยายเพื่อน้อง
ภูมิใจไหม ภูมิใจค่ะ อยากบอกอะไรคุณยาย
ยังไงลูกก็จะทำให้เต็มที่นะ เอาให้เต็มที่เลยลูกนะ
แม่เชื่อว่าลูกแข็งเสมอก้องลูกก้องแม่ สู้สู้ลูก ค่ะ
อยากบอกอะไรป้าปาบ้างอยากขอบคุณไหมที่ช่วยกันดูแล
นี่ป้าปาอยู่นี่ พี่ปาน้องขอบคุณนะที่
ช่วยสอบร้องเพลงให้น้อง น้องจะสู้ๆ ค่ะ
กอดพี่ปาทีนึงไปค่อยเดินนะ
ไม่ต้องรีบเดี๋ยวลื่นล้มทำไมร้องไห้อะ
ทำไมเวลาคุยกับพี่ปาแล้วร้องไห้
ไม่ลงไม่ลงเดี๋ยวลงปิ้งไม่ได้

ป้ากับหลานนี่ก็จะผูกพันกันเป็นพิเศษนะครับ
ใช่ไหมครับคุณยายเขาเป็นคนเลี้ยงด้วย
ใช่เขาเป็นคนเลี้ยงแล้วนอนกับยาย
สมัยก่อนเขาเรียนอะ เหมือนว่าก็ไม่สบาย
เขาก็เป็นคนที่ว่า ช่วยโอบช่วยประคองบางที
ก่อนหน้าจะไปสอบเนี่ยต้องมาอุ้มมันเนี่ย
มันไม่สบายไอ้ตัวเล็กเนี่ย เขาก็ช่วยกันประคับประคอง
ประคับประคองกันมาทั้งคู่ จ้ะ
ก็เป็นเสียงของของหลานอีกคนนึงนะฮะ ค่ะ
พี่ปลาผูกพันยังไงกับข้าวตูอะคะ ก็คือเลี้ยงมาตลอดเลยค่ะ
เคยเลี้ยงกันมาก่อน ค่ะคุณปลามีลูกของตัวเองไหมฮะ
มีค่ะหนึ่งคน ใช่ค่ะ คนเมื่อกี้นี้ใช่ไหมฮะ ที่ถูกถูกหิ้วออกไป
คือพี่ปาก็มากับลูกเมื่อกี้นี้ร้องทำไมอะคะ
เห็นแม่ร้องไห้ เห็นแม่เห็นแม่ร้องไห้ก็เลย ใช่ปะเห็นแม่ร้องไห้ก็เลยร้องไห้
ข้าวตูทำไมเวลาให้ขอบคุณป้าป่าทำไมเราต้องร้องไห้
ผูกพันมากค่ะอยู่ตั้งแต่เด็กเลย ป้าป่าเขาดีกับเราไหม
ดีค่ะ รักป้าปาไหม นี่ถ้าไม่มีป้าปานี่จะร้องเพลงเป็น รักค่ะ
ไหมเนี่ย ไม่เป็นค่ะ
พี่ป๊าเองก็เหมือนกันนะคะเวลาพูดถึงข้าวตูก็มีน้ำตาเหมือนกัน
ร้องไห้เหมือนกัน สงสารเขาอะค่ะ เหมือนเขา มาไม่พร้อม
ไม่มีเหมือนคนอื่นนะคะ หนูก็พยายามจะชดเชยให้
แต่ยังไงมันก็ไม่เท่า ไม่เท่าผู้ให้กำเนิด
หนูก็พยายามทำเต็มที่ค่ะ จนทุกวันทุกวันนี้หนูอยู่กับเขา
หนูยอมแบบไม่ไปทำงานดีไกลก็เพื่อที่จะอยู่ดูแล
กลัวว่ากลับมาวันหนึ่งจะไม่มีแม่ไม่มีหลาน
ขอชื่นชมพี่ปานะคะขอกราบใจพี่ปานะพี่ปา
ขอบคุณนะ ที่ดูแลน้องมา
ขอบคุณพี่ป้ามากมาก ค่ะ ไม่เป็นไรวันยังไงก็ไม่ทิ้ง

เขาเรียนจบมา แล้วรับ ปริญญาแล้วแทนคุณ ยาย
ที่ว่าเขาจะได้ไปทำงานต่างจังหวัด

เขาก็ไม่มีปัญญาหาไปให้หรอกเงินก้อนอะ
กินก็ยังไม่ค่อยจะพอเลย
แต่ก็ผ่อนให้เขาทีลามีก็ทีละเล็กละน้อย
เดือนสี่ห้าร้อยก็ยังผ่อนให้นะ
ใครค้ำอะคะพี่ปามีคนค้ำไหม อืม ผู้ใหญ่บ้านค่ะ ก็
ก็คือพยายามจะไม่ให้เขาเดือดร้อนก็พยายามผ่อนเดือนละพันนะคะ

บางทีจบแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะมีงานทำนะในยุคนี้นะ

คนที่แบบแย่อยู่แล้วก็แย่เข้าไปอีก
สู้ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะสู้
ถ้าไม่มีที่ไหนให้สู้เรามาสู้กันที่นี่ที่นี่
ที่ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตค่ะ
เอาล่ะ พร้อมที่จะสู้หรือยังข้าวตูวันนี้
มองที่ป้าปามองที่คุณยายมองที่น้องทั้งสองคน
วันนี้เข้าตูเข้มแข็งที่สุดและเจ๋งที่สุด
เป็นตัวแทนครอบครัวที่มายืนอยู่บนเวทีของเรา

คุณผู้ชมครับในคราวที่แล้วเธอร้องไปแล้วสองเพลง

ตัวช่วยนะครับยังไม่ได้ใช้เลย
วันนี้ก็มาเริ่มต้นกันที่เพลงที่สาม

วันนี้คงจะได้เห็นว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ

เพลงที่สาม มูลค่าสี่หมื่นบาท
อินโทรเพลงที่สาม

นั่นคืออินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทของหนูค่ะข้าวตู

ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าเพลงนี้เป็นอุปสรรค

ตัวช่วยเรายังอยู่ถึงสามตัว
เราควรจะเสี่ยงไหมควรจะสู้ต่อไปไหม
อันนี้ต้องคิดไต่ตรองแล้ว

สำหรับเพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่นบาทนะครับ
น้องข้าวตูครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้สู้สู้สู้สู้

สู้ค่ะ
ถ้ามีปัญหาก็นึกถึงเขาได้เลย
เพราะเขาคือตัวช่วยนั่นเอง

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายในเพลงนี้
ใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ใช้ใช้

ใช้

ก็ไม่ใช้ตัวช่วยนะครับก็เป็นสิทธิ์ของผู้แข่งขัน

จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะฮะแล้วแต่
เพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่า สี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สามเพลง มาครับ

คำว่ารัก ที่เธอเขียนใส่ใจฉัน
ผ่านคืนวันก็ยังฟังตรึงเสมอ
สีหมึกชัดขึ้นทุกวัน คำว่าฉันนั้นรักเธอ
วันไหนที่ไม่ได้เจอก็คอยห่วงหา
เมื่อบังเอิญเห็นเธอควงใครอีกคน
ใจเคยสุขล้น
ก็ปนเปื้อนด้วยน้ำตา
ยืนมองเธอสุขกับเขา
ด้วยใจที่เศร้าเกินกว่า
จะลืมภาพเจ็บติดตาแค่เดินจากไป
คำว่ารัก ที่เธอเขียนลงใจฉัน
ต้องใช้กี่ล้าน
หยดน้ำตาลบจึงจะหา
ถึงเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง
ก็ไม่เคยรักใครง่าย
เมื่อรักเธอคือให้หมดใจแม้ต้องเจ็บช้ำ
อยากจะถือว่ารักนี่เธอให้ยืม
อยากจะลืมเธอไปไม่ต้องจดจำ
แต่ก็อยากจะลืมได้ลง
จะยังคงร้องควรเช้าคำ
นั่งร้องไห้ลบคำหนึ่งคำ
นี่ด้วยน้ำตา หลอกกันนี่นา ไหนบอกว่ามีปัญหา

มีตรงไหนที่แบบคิดว่าเราจะร้องผิดหรือเปล่าคะ?

อยากให้เดินไปหาป้าปาแล้วกราบป้าปาสักทีหนึ่ง
ค่ะ
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องเข้าตู้ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน